บอกแล้วกันว่าใครอยากจะพาลูกหลานไปดูสัตว์เลย

ไปดูสัตว์ตัวเป็นตัวจริงที่สวนสัตว์กันหน่อย
เพราะว่าวันเด็กปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ
สวนสัตว์เขาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องพาลูกหลานไปเที่ยวกันค่ะ
ไปค่ะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรีกันก่อน
ที่ทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยค่ะ
ได้เปิดโครงการอสสเปิดสวนสัตว์ฉลองวันเด็กให้เข้าฟรีทั่วไทย
วันที่เก้ามกราคมสองพัน
สี่ เสาร์ที่สองของเดือนจะเปิดสวนสัตว์ในสังกัดทั้งหกแห่งค่ะ
คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์นครราชศรีมา
สวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์อุบลราชธานีและสวนสัตว์ขอนแก่น
จะเปิด น่ารักน่ารัก
น้องไปดูสัตว์เหล่านี้ เห็นไหม
มาเป็นเป็นแถวเลย คือสัตว์พวกนี้บางตัวเราก็ไม่เคยเห็นหาดูยาก จริง
แต่สามารถไปเที่ยวชมได้ทั้งหกแห่งเลย
เป็นการสร้างความสุขสนุกสนานนะให้เด็กได้มาเรียนรู้
เรื่องราวของสัตว์ต่างภายในสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ
และแน่นอนว่าแต่ละแห่งเขาจะมีกิจกรรมสุดพิเศษ
ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละที่
แตกต่างกันไปเพลิดเพลินอย่างแน่นอน

ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นแล้วแหละ
อย่างที่บอกไปว่าถ้าอยากไปชมแบบนี้นะ
เขาก็มีมาตรการในการคุมเข้มเรื่องการระวังโควิดสิบเก้า
มีมาตรการอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ
ก็คือจัดพื้นที่การลงทะเบียน
ของคนที่เข้ามาเที่ยวชม
แล้วก็อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่สวมใส่หน้ากากอนามัย
เข้าไปชมสัตว์ต่าง
มีอ่างล้างมือมีเจลล้างมือ
คอยดูแลคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ
ดูระยะห่างเพิ่มความถี่การทำความสะอาดด้วย

สวนสัตว์ทั้งหกแห่งยังมีการเตรียมแจกหน้ากากอนามัยรูป
การ์ตูนคาแรคเตอร์แม่มะลิ

มันคือฮิปโปโปเตมัส
เป็นซุปตาของสวนสัตว์เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครวางแผนไว้ว่าจะไปที่สวนสัตว์เนี่ย
รีบไปเลยเพราะว่าของแถมก็มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ

เตรียมท่องคำขวัญวันเด็กแห่งชาติเอาไว้ด้วย
เป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับรางวัลในงานวันเด็ก
คำขวัญวันเด็กปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ

เด็กไทยวิถีใหม่รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรม

คำขวัญวันเด็กกันเอาไว้นะคะ